เอาละครับคุณผู้ชมไปดูเมื่อกี้เที่ยวไปสองข่าวแล้วใช่ไหม
กินบ้างดีกว่า คุณพระราพรครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ
อันนี้ หนอนพุษาหรือว่าหนอนแมลงวันครับ
เป็นลูกค้าไปรับประทานซุกี้เจ้าดัง
โอ้โหคนเข้ามาวิจารณ์กันเนี่ย
หนอนฮะเธอเจอหนอนในร้านซุกี้ชื่อดังทางร้านบอกว่าเม็ดพุษาพี่
แต่เราไม่เชื่อแบบนั้นพนักงานบอกจะให้คุยกับผู้จัดการ
แต่คนที่มาคุยเหมือนเป็นพนักงานทั่วไป
เราให้เขารับผิดชอบด้วยการไม่ต้องจ่ายเงิน
แต่ว่าไม่มีทางที่มันจะจบทางร้านต้องรับผิดชอบกับผู้บริโภคคนอื่นด้วย
เพราะเราว่าหนอนไม่น่าจะมาจากพุษาแน่
เพราะกินตอนแรกก็ไม่เห็นอะไรลอยเลย
เราเลือกกินแค่ฟองเต้าหู้สบายนาง
ไก่เห็ดหูหนูเต้าหู้ชีส เส้น
ไม่มีทางที่จะเป็นนอนผักเออก็จริงของเธอ

ส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่าหนอนนี้เป็นนอนแมลงวันครับ
ไม่ใช่หนอนผัก บางคนบอกว่าไม่แปลกใจ
เพราะเคยไปกินแล้วเห็นแมลงวันเกาะอาหารในสายพาน
พอกลับมาบ้านอาหารเป็นพิษท้องเสียและอาเจียนทั้งคืน
ต่อมาเจ้าของคลิปอัปเดตนะครับบอกว่าได้รับการติดต่อจากทางร้านแล้วนะ
ทางร้านยินดีจะรับผิดชอบค่าเยียวยาให้เธอ
แล้วบอกว่าจะปรับปรุงให้ดีกว่านี้เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาอีก
ขณะที่ทางร้านซุกี้ดังออกแถลงการเลยนะครับ
บอกว่าทางร้านรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งโดยขอน้องรับในความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
เนื่องด้วยเกิดจากความผิดพลาดในการตรวจสอบวัตถุดิบของพนักงาน
ได้เร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นทันที
หลังจากได้รับแจ้งจากลูกค้าเบื้องต้นได้พูดคุยกับผู้เสียหายและได้รับผิดชอบเบื้องต้นต่อลูกค้าท่านนี้แล้ว
อย่างไรก็ตามร้านบอกขอปิดสองวันนะปิดสองวันเลยจะหาสาเหตุให้ได้
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพล่าสุดที่เขาปิดสองวันเขาทำอะไร
นี่แหละครับก็คือล้างทำความสะอาดใช่ไหมนะครับบอกว่าจะแก้ไขปรับปรุงร้านค้าให้ดียิ่งขึ้นเพื่อความสบายใจและเพื่อความไว้วางใจจากลูกค้าจะกลับมาเปิดอีกครั้ง ยี่สิบแปด มกราคมนี้ครับ